อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ
โลกโซเชียลพากันแห่แชร์คลิปนะคะ
นาทีเกิดอุบัติเหตุรถบัสรับส่งนักเรียนขับแซงกันเองในที่ห้ามแซงค่ะ
แต่แล้วแซงไม่พ้นไปชนท้ายกับรถพ่วงบรรทุกสิบล้อเข้าอย่างจัง
ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้ารถ
เผยให้เห็นนาทีที่รถบัสนักเรียนขับแซงในเส้นห้ามแซงนะคะ
โดยขณะยังแซงไม่ทันพ้นเนี่ยก็ชนกับรถบรรทุกพ่วงที่สวนทางมา

ดังเป็นผู้แชร์คลิปนี้มาจากเฟซบุ๊คประชาสัมพันธ์
มูลนิธิพิทักการพร้อมข้อความ
ชนสนั่นรถบัสรับส่งนักเรียนกับสิบล้อ

อยากให้ขนส่งแก้ปัญหาเรื่องการสอบใบขับขี่เพื่อลดอุบัติเหตุ
เนื่องจากคนขับประมาทแซงในเส้นห้ามแซง
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะก็ติดตามเรื่องนี้ไปยังเจ้าของคลิป
ทราบว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
เส้นทางสายบ้านเก่าบ้านพุน้ำร้อนบริเวณเขาเรด้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
โดยรถบัสนักเรียนทะเบียน สามศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่สอง กาญจนบุรี
เฉียวชนกับสิบล้อพ่วงอิซูซุสีขาวทะเบียน แปดสอง เก้าเจ็ดหกเก้า กาญจนบุรี
เสียหลักตกข้างทางด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
โดยคนขับรถบัสหมดสติติดอยู่ภายในตัวรถ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นเด็กนักเรียนรวม ยี่สิบสี่ คน
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมด ก็ส่งพหลโยธิน ยี่สิบสอง คน
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างการรักษาหนึ่งคนค่ะ
เป็นคนขับรถบัสชื่อนางสาวลัดดาเหลืองประมวลอายุ สี่สิบสอง ปี
สาเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบของตำรวจเมืองกาญจนบุรีค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ